อดีตโค้ชทีมชาติไทยอย่างซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
เขาเคยพาทีมชาติไทยไปชนะจีนห้าประตูต่อหนึ่ง

ใช่ทีนี้ก็เลยมีการเข้าไปสัมภาษณ์ไปถามหน่อยว่าคิดว่ายังไงกับเกมนัดนี้
ซึ่งซิโก้เขาก็เชื่อมั่นนะคะว่าชุดนี้ มีดีพอที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองเขาก็บอกว่าการเจอกันเมื่อตอนปี สองพันสิบสาม มีความแตกต่างกัน
เพราะว่าวันนั้นจีนอาจจะประมาททีมชาติไทย
แต่หลังมาเนี่ยคือความแข็งแกร่งเขามากขึ้น
คือวันนั้นนะที่พี่ซิโก้เขาคุมทีมไปเนี่ยไปเจอกับทีมชาติจีน
ก็ถามซิโก้ว่าทำไมเอาทีมชุดสำรองมา
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาทีมหลักของเราในชุดนั้นยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย
ก็ติดภารกิจบ้างเจ็บบ้างอะไรบ้าง

เพราะว่าสื่อจีนเขาถามซิโก้ไปว่าวันนั้นคิดว่าจะชนะจีนไหม
ซิโก้บอกว่าชนะแน่ชนะสองหนึ่งด้วย

ห้าหนึ่ง โอ้โหก็ชนะแบบถล่มทลายนะคะ

ที่ช่วยงานกันทั้งโคชโตยแล้วก็โค้ชโชคมีความสามารถที่ไม่เป็นรองใครเหมือนกัน
วัดกันปอนต่อปอนเหมือนนักมวยเลยนะวัดกันปอนต่อปอนบอกว่าทีมชาติไทยสูสี
มีโอกาสที่จะผ่านทีมชาติจีนเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้
ชนะทิพย์สงกระสินเทียทรบุญมาทันแล้วก็ธีรสินแดงดาเป็นหัวใจของทีมนะคะ
แล้วก็เชื่อด้วยว่านักเตะมีความมั่นใจเพราะว่าทำได้ดีในรอบแรก
น่าจะรวมพลังกันแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้
สำหรับสถิติการพบกันของทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ
ครั้งเนี่ยจีนเป็นฝ่ายเอาชนะได้ถึงสิบเจ็ดครั้งเสมอไปสามครั้งส่วนไทยเอาชนะได้เพียงห้าครั้งเท่านั้น
พูดง่ายคู่นี้ไม่ออกหัวก็ออกก้อยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกกลาง
เอาเป็นว่ามีประตูเกิดขึ้น เก้าสิบ นาทีอย่างนี้ไหม
ก็ว่ากันไปนะครับส่วนใหญ่ไม่แพ้ก็ชนะกันไปเลยเสมอน้อยครับ
เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็คือการเตะกระชับมิตรเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ประเทศไทยในยุคการคุมทีมของมิลวานรายเยวัชนะครับ
ผลการแข่งขันก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของไทย
ศูนย์ประตูต่อสองนั่นคือครั้งเก่า แต่ว่ามาครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
โค้ชเราก็เปลี่ยนแล้วแนวการเล่นเราก็เปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์สามทุ่ม ต้องเชียร์กันเยอะๆช้างศึกต้องการกำลังใจนะอืม